รวบรวม สิบห้า วันที่ผ่านมา ให้เลขเด็ดเลขดังกันมากมายเรียกว่าเพียบเพียบเพียบเลยล่ะค่ะ ค่ะ
คนแรกต้องฮีโร่นี่เลยนะคะพี่บินค่ะ
พี่บินนะคะบรรลือฤทธิ์แล้วก็พี่ไทยค่ะ
ลุยช่วยน้ำท่วมคุณผู้ชมให้สังเกตที่เลขเสื้อค่ะ
นี่เลยนะคะโอ้โหชาวบงชาวบ้านก็ว่าแห่เอาไปซื้อลอตเตอรี่กันมากมายเลยค่ะ
พี่บินนะคะก็ใส่เสื้อเลขหนึ่งสี่เจ็ดอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ส่วนน้องชายพี่ไทยเอกพันธ์เนี่ยค่ะใส่เลขเจ็ดเก้าค่ะ
ยังไม่หมดเท่านี้นะคะมีวันหนึ่งค่ะพี่บิน
บินมาที่กรุงเทพค่ะมาทำพิธีบวงสวงรอห้าที่สุดปราการค่ะ
วันนั้นมีการถวายเค้กยักษ์จำนวน ห้าร้อยหกสิบเก้า ปอนด์
ห้าร้อยหกสิบเก้า ปอนด์นะคะ
ชาวบ้านก็เอาไปตีเป็นเลขแล้วโอ้โหแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่กันมากมายเลยล่ะค่ะ
พลาดไม่ได้จริงคนต่อมาค่ะพี่นางสิริพรนี่เลยนะคะ
ที่วัดป่าสว่างธรรมอุดรธานีที่เป็นวัดของพี่สิริพรที่ไปทำบุญบ่อยนี่แหละค่ะ
พี่สิริพรพี่นางไม่ได้มาเพราะว่าติดธุระนะคะ
แต่พี่ชายถามชาวบ้านไปถามพี่ชายพี่นางซื้อเลขอะไรคะปรากฏว่าพี่ชายใจดีบอกเลยนะคะว่า
พี่นางเนี่ยซื้อไปแล้วเลขห้าศูนย์กับสี่สองปรากฏว่าชาวบ้านได้ยินเท่านั้นแหละค่ะ
แผงข้างใต้เนี่ยค่ะเกลี้ยงไปหมดหาไม่เจอแล้วนะคะหมดทั้งอุดรธานีกันไปแล้วล่ะค่ะ
ซึ่งพูดถึงพี่นางก็ต้องมนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะมาแล้วนะคะรอบนี้จัดตั้งแต่หัววันเลย
รอบแรกก็ละลานตาอย่างที่เห็นนะคุณผู้ชมค่ะแต่รอบถัดมานี่มีแบบเฉพาะเจาะจงนิดนึง
ตามเลขที่เห็นเนี่ยแหละคุณผู้ชมค่ะก็ตามศรัทธาค่ะ
ใครจะเสี่ยงตามพี่มนต์สิทธิ์หรือเปล่าหรือไม่ยังไงก็ตามแต่นะคะ
แต่ดิฉันแอบส่องมาแล้วนะคะตามสถิติเลขดังกล่าวมันประจวบเหมาะกับเลขของอาจารย์ไก่ของเราพอดีเลย

คุณผู้ชมก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ว่าวันนี้ สามสี่โมงเย็นก็มารอลุ้นโชค
ขอให้รวยปังกันทุกคนเลยค่ะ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
ก็ยังไงก็อยากจะให้คุณผู้ชมโชคดีทุกคนเลยนะคะ